เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตรวจตามตอกซอกซอยแล้วไปเจอผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา
ลักษณะต้องสงสัยก็เลยขอให้จอดเรียกตรวจแต่เขาไม่จอด
ใส่ตำรวจเสียชีวิตเลยนี่รถตำรวจก็จอดล้มอยู่แบบนี้ครับ
ในพื้นที่นะเรียกว่าถนนวัดเขาไทยสายันอบตปากช่อง
ในพื้นที่ปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาเป็นรถตำรวจรถจักรยานยนต์ตราโล่
สีดำล้มตะแคงอยู่ไฟหน้ายังติดอยู่เลยครับแล้วก็ไปเจอร่างของ
สิบตำรวจตรีอัธพลบุญมีอายุยี่สิบแปดปีเป็นตำรวจสายตรวจสพปากช่อง
นะฮะคุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
แต่ว่าเขาโดนยิงเข้าที่โหนกแก้มขวาคิ้วจมูกรวมเจ็ดแผล
ส่วนใหญ่โดนที่หน้าหมดเลยครับเลือดไหลออกมาเต็มไปหมดนะฮะ
กู้ชีพต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มของเมื่อคืนนี้ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสิบตำรวจตรีอัตภพลก็ขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจ
ไปตรวจนายเดียวครับเนื่องจากว่าเพื่อนตำรวจอีกนายที่เป็นคู่บัดดี้กันอะ
ติดภารกิจนะฮะทีนี้ก่อนเกิดเหตุนะฮะ
ตำรวจนายนี้ก็เลยไปแจ้งศูนย์วิทยุของโรงพักว่าเนี่ยนะ
ขี่รถออกไปตรวจหมู่บ้านมดินแดงแล้วหายไปเลยครับ
ตำรวจที่อยู่ที่สพก็เอ๊หายไปไหนก็เลยคาดว่าขณะที่ออกตรวจเนี่ยกำลังขี่รถกันอยู่
ไปเจอชายต้องสงสัยก็เลยมีการเรียกตรวจด้วยความที่มีพิรุษ
แต่คนร้ายไม่ยอมหยุดกลับขี่รถหนีนะครับ
ทีนี้เนี่ยตำรวจนายนี้ก็เลยขี่รถไล่ตามตามเส้นทางนี้
ตั้งแต่ชุมชนมดินแดงไปถึงเทศบาลเมืองปากช่องผ่านชุมชนหนองกระจะ
เป็นถนนคู่ขนานทางรถไฟไปจนถึงหมู่บ้านหนองน้อย
เมื่อคนร้ายเห็นว่าสิบตำรวจอัธพลไล่มาจะถึงแล้วจวนตัวแล้ว
นี่ฮะตามกล้องวงจรปิดก็เลยชักปืนลูกซองสั้นยิงใส่ครับ
และยิงใส่หน้าของตำรวจเลยเต็มเต็มนะฮะ
แล้วรถก็ล้มและตำรวจเองก็บาดเจ็บหนักจนเสียชีวิต

เห็นมีตำรวจขี่รถไล่ตามคนร้ายเป็นผู้ชายหนึ่งคนสวมเสื้อสีเทา

ตอนนี้ตำรวจกำลังระดมกำลังไล่ล่าคนร้าย
และตามเส้นทางที่หลบหนีก็เห็นภาพชายต้องสงสัยแล้วนะครับ

ก่อนจะมีรถจักรยานยนต์ของคนร้ายขี่หลบหนีไปเนี่ย
กล้องคุณผู้ชมไปดูภาพนี้พร้อมกันครับ
นี่อาจจะเป็นเนี่ยฮะเสียงจังหวะนี้แหละ
ที่คนร้ายยิงตำรวจนะฮะแล้วก็ขี่รถไปเลย
ทีนี้ล่าสุดครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านนะฮะ
พลตำรวจตรีอาชญนไกรทองท่านบอกนะครับว่า
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ท่านพบตรตอนนี้สั่งการด่วนแล้ว
ให้เร่งติดตามคนร้ายเพราะเป็นการกระทำที่อุกอาจครับ
ไม่กลัวกฎหมายแล้วยืนยันนะครับว่าตอนนี้พบตรให้ความสำคัญ
กำชับลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้คนร้ายมายิงตำรวจแบบนี้
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของสิบตำรวจอัธพลด้วยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญ
แล้วก็ถือว่าเป็นการสูญเสียตำรวจน้ำดีไปอีกหนึ่งนายซึ่งทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดูแลสิทธิประโยชน์อย่างเต็มที่เรื่องของสวัสดิการตำรวจเพราะว่าถือว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ด้านสมาคมสิทธิ์เก่านักเรียนโรงเรียนปากช่องมีการโพสต์ภาพไว้อาลัยให้กับสิบตำรวจอัธพลเพราะว่าเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนปากช่องรุ่นที่ห้าสิบด้วย
เพราะว่าเสียชีวิตไปขณะที่ปฏิบัติราชการแล้วก็เป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนด้วยนะครับ